นี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปทำบุญกันกับนักร้องสาว

หนูชื่อนุ่นมากับใครดีวันนี้
มากับขวัญแล้วก็มากับพลอยก็ได้
ขอพรเสริมความปังแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลย
ล่าสุดวันก่อนเดินทางไปไหว้พระขอพรเสริมงานเสริมความปัง
ไปที่วัดป่าคลองสิบเอ็ดค่ะ
ที่นี่เขาบอกว่าเหมือนอะไรนะเห็นพญานาคไหม

แฟนที่เคารพรักศรัทธาเนี่ยก็เดินทางมากราบไหว้นับถือพญานาค
ก็มาขอพรจากองค์ปู่องค์ย่ากันนี่แหละค่ะ
ซึ่งสาวนุ่นเองเธอก็มีเวลาเมื่อไหร่ขอแวะมาขอพรที่นี่
แล้วก็เสี่ยงเซียมซีมาฝากแฟนบันเทิงไทยรัฐ

เลขที่สาวนุ่นเสี่ยงเซียมสี่ได้ก็คือ

สองห้า เป๊ะเลย ต้องกลับไหม ต้องกลับไหม ต้องห้าสอง แรงอะ แล้ว แรงเพื่อ สอง ห้า ห้าห้า

แต่เป็นเจ้าเพศบางคนมันปังไม่หยุดนะเธอนะฮะ

ธัญญาอาสยามค่ะนักเสี่ยงโชคตาโตเลยค่ะ

พร้อมบอกว่าสวยไม่ไหว

มีเลขมงคลตามความเชื่อของคนไทย
ก็คือเลขเก้าด้วยแล้วก็เลขมงคล
ตามความเชื่อชาวจีนก็คือเลขแปด
เป็นรถขนเงินขนทองให้กับสาวธัญญา

จ๊ะ ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ

มันยังมีอีกเยอะเลยคุณผู้ชมค่ะ
คราวนี้พาไปส่องตัวเลขในขันน้ำมนต์
จากทริปบุญของแม่แก้วแม่ของณเดชนคุกิมิยะกันบ้างดีกว่า
เมื่อวานนี้ค่ะแม่แก้วเนี่ยโพสต์ภาพไปร่วมงานบวงสวงองค์พญานาคที่คำชโนธอุดรธานี
ครั้งนี้เนี่ยนะแม่แก้วตั้งโต๊ะบวงสวงองค์พญานาคแบบโอ้โหยิ่งใหญ่อลังการแล้วมีคนไปร่วมงานเยอะมาก
ทำบุญใหญ่ทั้งทีแม่แก้วก็เหมือนจะรู้ใจเหล่าแฟนคลับ
ไม่พลาดค่ะถ่ายภาพน้ำตาเทียนในขันนมลหลังเสร็จสิ้นพิธีมาให้ได้ส่องกัน
เอาคุณผู้ชมช่วยกันส่องหน่อยซิว่าเห็นเป็นเลขอะไรที่แน่
อ่าถูกต้องดิฉันก็เห็นเป็นเลขสามบางคนเห็นเป็นเลขหก
บางคนเห็นเป็นเลขห้าเอ๊ะหรือมันจะหกห้า

แล้วแต่เลยนะปังกันทุกคนไม่ไหว
คุณผู้ชมแม่แก้วเนี่ยโพสต์เลขขันน้ำมนต์
เอฟซีก็แห่ส่องเลขลุ้นโชคกันว่า
งวดนี้มันจะเป็นไปได้หนอไปได้ไหมหนอที่จะออกเลขนี้
เออว่ากันไปไปต่อกันเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ด้านนักร้องลูกทุ่งพี่ยิ่งยงยอดบัวงาม

เมื่อวานนี้เจ้าตัวเดินทางไปร่วมงานทอดพระป่าที่วัดถนนโค้งอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
ในงานเนี่ยเขามีการจัดงานแสดงมุทิตาสการะวันอายุวัฒนมงคลสี่สิบแปดปีหลวงพ่ออุ่นใจ
ย้ำอีกครั้งนะคะอายุวัฒนมงคลสี่สิบแปดปีหลวงพ่ออุ่นใจซึ่งเป็นเจ้าอาวาสของวัดนี้ค่ะ
ได้ยินตัวเลขแล้วพี่ยิ่งยงนำมาฝากแล้วใช่ไหม
สี่แปดหรือว่าแปดสี่ก็ได้เนาะซึ่งภายในงานนี้นะคะยังมีนักแสดงหนุ่มท็อปจรน
ท็อปเนี่ยเขาเป็นลูกศิษย์ของวัดนี้นะเดินทางมาร่วมบุญด้วย
แล้วต้องบอกว่าบรรยากาศช่วงแห่กองผ้าป่าโอ้โหคุณผู้ชมค่ะม่วนไม่ไหว
โอ้โหสนุกอะเต็มไปด้วยความสุขความสนุกสนานอย่างที่เรือนขวัญบอกเลย
เพราะอะไรขณะที่กำลังแห่กำลังรำกันนั้นมีฝนโปรยปลายลงมาด้วย
ซึ่งทุกคนไม่มีใครวิ่งหนีนะคะเพราะต่างเชื่อว่าเป็นน้ำมนต์ที่พระเนี่ย
ประธานพรลงมาให้สาธุสาธุสาธุ
เห็งกันทั้งคณะบุญใหญ่แบบนี้เลยนะคะ

เพลงนี้ฮิตจริงปังจริงไม่จกตาค่ะ
นี่หลายคนบอกว่าเพลงปังแต่นักร้องใครคนนี้เลยค่ะ
จุดนี้โอมเทพสามตาเจ้าตัวบอกเลยว่าสองอย่างที่เชื่อว่าทำให้เพลงดังคืออะไรรู้ป่ะ
ก่อนจะปล่อยเพลงขึ้นไปไหว้พ่อปู่ที่ถ้ำนาคามาด้วยแล้วไปร้องเพลงให้ท่านฟัง
บอกว่าขอให้ปังขอให้เพลงนี้ทำเงินให้ลูกได้ไหมอีกอย่างก็คือพี่แจ๊ดชวนชื่นอะ
และเพื่อไม่ให้เสียยี่ห้อเพลงมูแห่งยุคเจ้าของเพลงขอใบ้เลขงวดหน้ามาด้วยกลางวงสื่อไปเลยค่ะ
บอกเลยว่าประมาทไม่ได้นะคุณผู้ชมเพราะอะไรงวดก่อนนี่นี่พี่พัชชาล้วงหายหน้าแบบหน้ารูปแม่พึ่ง
ได้เลขท้ายสองตัวหนึ่งหกมาเต็ม

ใจ ขอหน่อยแฟนทางบ้านอยากรู้ อะหรือว่าทำ มือก็ได้เดี๋ยวเลข เคลื่อนถ้าพูดไปเดี๋ยวเลขเคลื่อนทำมือจริง ปะ เอาอีกแล้ว

ไม่แน่เอาไปจับเอาให้ทันกันเองแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ
เห็นไปแก้บนที่อะไรนะ
แล้วก็ถามพี่แกว่าไปแก้บนอะไรยังไงเขาบอกว่าปล่อยเพลงมาปุ๊บยอดวิวปลาไปห้าล้านแล้ว
น้องก็เลยแก้บนไปเสร็จสับเรียบร้อย
แต่เชอรี่กดเข้าไปดูอีกทีนึงตอนนี้ยอดวิวปลาไปหกล้านแล้ว

สอง ห้าศูนย์ เออ

พี่พัชชาเขาออกซิงเกิลมาหลายซิงเกิลแล้วแต่ว่าซิงเกิลนี้ปังที่สุด